แม่น้ำหนึ่งอาจจะไม่มาเต็มเม็ดเต็มหน่วย
แต่คราวนี้ต้องมาแล้วฮะก่อนหน้านั้นเหมือนแสดงความเว้นวัก

ไปไปมารอบนี้แม่น้ำหนึ่งเจอเรื่อง
สะพรึงสะพรึงเพราะอะไรมีชายปริศนา
บุกมาด่าบุกมาขู่ฆ่ายังไม่พอ

พญานาคเก้าเซียนขู่ฆ่ายังไม่พอเดี๋ยวจะทุบเสียนพญานาค
ทุบให้หมดทุกเสียเลยไปฟังชายคนนี้ งวดนี้
มึงพูดว่ามึงหยุดจุด มึงหยุดจุดเพื่อ มึงบอกว่าผู้ใหญ่ให้ห้ามจุด ผู้ใหญ่คนไหน กูให้มึงจุด ทำไมมึงถึงจุด กูอยากให้มึงจุดมากเลย กูบอกแล้วนะถ้างวดนี้มึงจุด มึงโดนส้นตีนกู อีเนาะ
มึงจุดนั่งวัดดีนะ พญานาคเก้าหัวสองเสียนเนี่ย กูจะทุบเอง
ขึ้นให้ขึ้น ดู คนโคราชรู้ได้ยังไง
สำเนียง สำเนียง อ่าครับ โคราชบ้านเองอย่างนี้แหละ นะฮะเดี๋ยวนะพี่
ท่านผู้ชมช่วยฟังหน่อยตกลงจะให้จุดหรือไม่ให้จุด
ให้จุด ค่ะ ให้จุดแล้ว ถ้ามึงจุดกูจะมาทุบเสียน
อ้าว ตกลงว่าให้จุดหรือไม่ให้จุด มึงจะเอากู ไหมอะ
คือเรื่องของเรื่องหนุ่มคนนี้เดี๋ยวจะมีภาพด้วยนะ
หนุ่มปริศนาคนนี้เนี่ยบุกมาถึงลานพญานาคและสำนักงานก็อยู่ใกล้กัน
ภาพชัดทุกขั้นตอนภาพชัดฮะเขาใส่ชุดอะไร
ใส่ชุดขาวคล้ายคนไปปฏิบัติธรรมแต่ใส่แจ็คเก็ตคลุมอีกที
ก็แล้วแต่มาแบบนี้เนี่ยแล้วเขาถ่ายคลิปนี้ถ่ายเองนะฮะ
ถ่ายคลิปนี้เองและพุ่งปรีเข้าไป
แม้จะมีป้ายเขียนว่าห้ามก่อสร้าง
เพราะอยู่ในกระบวนการทำงานตรวจสอบคล้ายๆกับลุงพลน่ะลักษณะเดียวกันห้ามก่อสร้าง
แต่พอมาถึงอ้าวเหมือนเห็นคนงานไงพอเห็นคนงานอาการปรี๊ดมันเลยออก
อาการปริ๊ดบอกอ้าวเขาป้ายเขาบอกห้ามก่อสร้างแล้วคนงานจะทำก่อสร้างได้ไง
ยังสร้างต่อเหรอนั่นเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งคือจุดทูปปู่อะ
ไปมาที่แม่น้ำหนึ่งบอกเว้นวักหนึ่งงวดนะฮะหนุ่มคนนี้เลยบอกว่า
นี่ไปร่วมมือกับเจ้ามือหวยใต้ดินหรือเปล่าไปร่วมมือกับทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลใช่ไหม
ดังนั้นเนี่ยจะจุดหรือไม่จุดอย่าจุดนะนี่ทำไมไม่จุดเนี่ยเห็นไหม
คือตอนแรกที่อ่านแล้วมันจะงงตกลงให้จุดหรือไม่ให้จุด
แต่สุดท้ายแล้วจุดไปเรียบร้อยแล้วฮะจุดความร้อนให้เกิดขึ้นที่นี่แล้ว
และยังไม่พอจากลานพญานาคที่ประกาศไว้ว่าแม่น้ำหนึ่งจุดทูปแม่จุดเนี่ยนะ
เดี๋ยวจะจัดการหรือจะขู่ฆ่าขู่ฆ่ายังไม่พอ
ยังมีการจะทุบเสียนพญานาคด้วยโหดเดือดขนาดนี้และเดินไปต่อ
เดินไปต่อที่สำนักงานพอเดินไปต่อที่สำนักงาน
ตอนแรกเขาใส่หมวกมาพอเจอกล้องวงจรปิดแถวสำนักงาน
เปิดหมวกให้เห็นหน้าชัด ชัดๆเลย คือให้เห็นหน้าชัดๆเลยว่าเนี่ย โอ้ท้าทายเลย
ตัวจริงเสียงจริงที่เดินมาแบบนิ่งๆนี่เป็นไงจ๊ะนี่ท่านี้ ประกาศศักดาเลย
ตรงนั้นเป็นเสื้อหรือเป็นอะไรนะ อ๋อเนื้อเน้นเน้น เนื้อเน้นๆใส่ชุดเหมือนนุ่งขาวห่มขาว เนื้อเนื้อค่ะ
แต่ว่าใส่แจ็คเก็ตเนี่ยที่เป็นสีน้ำตาลด้วยแล้วเดินมาค่อนข้างเดือดเลยฮะ
แล้วพอเดินมาเปิดหมวกเสร็จเหมือนตะโกนด่ากับกล้องวงจรปิด
พอด่ากล้องวงจรปิดจากนั้นกลับไปที่รถกระบะของตัวเองบีบแตรยาวเลยอะ
เหมือนเป็นการประกาศศักดาว่าข้ามาถึงที่แล้ว
แม่น้ำหนึ่งเป็นยังไงกลัวไหมจะใช้คำว่ากลัวเลยใช้คำว่าโคตรเถอะ
เพราะหนุ่มคนนี้เป็นนุ่มปริศนาเป็นใครก็ไม่รู้
แล้วมาแบบนี้มันคุกคามมันข่มขู่ ค่อนข้างชัดเจน
แม่น้ำหนึ่งเอาทุกคลิปไม่ว่าจะเป็นคลิปที่หนุ่มคนนั้นเขาถ่ายเอง
หรือเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดในสำนักงานแม่น้ำหนึ่ง
ตอนนี้เอาไปพึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ดำเนินคดี
หนุ่มปริศนารายดังกล่าวนี้แล้ว
ดูสิให้ก็ยังไม่ได้ให้เลยแล้วยังมาเจอคนให้อีกต่างหาก
ให้ความร้อนเนี่ยมาเกิดขึ้นที่บ้านของแม่น้ำหนึ่งนะครับ

ฟังอีกทีได้ไหมคือฟังแล้วงงมากผมฟังสามรอบแล้ว
มึงจะจุดหรือไม่จุดมึงไม่จุดกูจะทุบมึงจะจุดกูก็ทุบ

แต่ว่าแม่น้ำหนึ่งแน่คือไม่จุดใช่ไหมงวดนี้